สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ท่านผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราคงจะโยนไปในการติดตามหาแตงโมนั่นแหละซึ่งตอนนี้ถ้าสมมุติจะนับแล้วเนี่ยเม
มันสิบเท่าไหร่แล้วตั้งแต่สี่ห้าทุ่มเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ย
ก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะโดยประมาณ สิบหกสิบหกสิบแปดชั่วโมงแล้วฮะ
ยังไม่มีการพบของแตงโมซึ่งเราเราเชื่อว่าหลายหลายคนติดตามวันนี้คุณหนุ่ม
แล้วล่ะว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหนเป็นยังไง
คนกำลังพูดถึงประเด็นอะไรเพราะว่ามันมีการแฮชแท็กในทวิตเตอร์สูงกันมากมาย
คือจริงแล้วแตงโมก็คือไปนั่งเรือเนี่ยแหละ
เขาก็บอกว่าอย่างที่คนสรุปมาคือไปถ่ายเบา
ไปถ่ายไปฉี่นั่นแหละง่ายหลังเรือ

ก็ยังมีคนได้ยินเสียงว่าเฮ้ยแตงโมร้องให้ช่วยอยู่
คนแถวนั้นก็บอกยังได้ยินเสียงแตงโมร้องให้ช่วยอยู่

อย่างที่บอกกันก็ยังไม่ได้เจอแตงโม
ได้แต่คนทุกทุกคนวงการบันเทิงทุกคนที่เอ่อ
ทุกคนที่รู้จักก็จะส่งกำลังใจไปนั่นแหละ

คนช่วยอยู่ที่บ้านหลังไหนสักหลัง ขอในฐานะที่ตัวเองเป็นคน
ใช้ว่าสนิทได้ไหมแองจี้ ได้ไหมเพราะเพราะจริงเพราะพี่โมก็ เออ
น่ารักกับนักข่าวทุกคนจริงคือแบบว่าเราอยู่ด้วยกัน
วงการบันเทิงเมื่อก่อนเราเนาะแค่เราก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะ ก็ได้แต่ขอให้มันมีปฏิหารคนอย่างมันรอดตายมาเยอะแล้ว
อืมรอดตายมาบ่อยครั้งอันนี้คือคำพูดที่คนพูดจริงจริงค่ะ
นะฮะขนาดนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ค่ะ
เราขออนุญาตตัดภาพไปที่การค้นหาก่อนแล้วกันนะฮะว่า
รายงานสดการค้นหาแตงอ่านลำบากเนอะคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี กำลังรายงานข่าวอยู่ครับ คุณระวิการฮะ
ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์แล้วก็คุณมิ้นค่ะ
ยังเกาะติดภารกิจการค้นหาคุณแตงโมนิดานะคะ
อยู่ในพื้นที่ของโป๊ะเรือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะซึ่งณเวลา
นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะในชุดแรกที่มีการ
ปฏิบัติภารกิจค้นหาทางผิวน้ำเมื่อช่วง
ชุดแรกนะคะได้กลับมาบริเวณด้านหน้า
ท่าเรือบางส่วนแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีการ ขับขี่เจตสกีกลับมาบริเวณ
ท่าเรือนะคะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้น
พบเบาะแสหรือว่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะซึ่งภารกิจการค้นหาทางผิวน้ำเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนื่องจากว่าระดับน้ำนะคะ
รวมไปถึงทิศทางของน้ำนั้นไหลไปตาตามเส้นทางทางทิศใต้นะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องใช้วิธีการค้นหาทางผิวน้ำโดยเริ่มจากบริเวณสะพานพระรามห้านะคะ
ล่องไปนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของสะพานพระรามเจ็ด
ซึ่งการค้นหาทางผิวน้ำเนี่ยถือเป็นแผนที่สองนะคะหลังจากที่ยุติการค้นหา ใต้น้ำนะคะ
ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณเวลานี้จนถึงขณะนี้นะคะ
ผ่านไปร่วมสิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะก็ ยังไม่พบเบาะแสของตัวคุณแตงโมนิดานะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยพลัดตกลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
แน่นอนค่ะว่าจนถึงณเวลานี้นะคะก็หลายคนนะคะรวมไปถึงแฟนคลับ
แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องรอลุ้นนะคะว่าจะมีข่าวดีหลังจากนี้หรือไม่นะคะ
แล้วก็หลายคนก็มีการ ภาวนานะคะแล้วก็รวมไปถึง ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ
ในเรื่องของการค้นหาแล้วก็อยากให้ คุณแตงโมปลอดภัยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศบริเวณนี้นะคะทางด้านซ้ายของดิฉันนะคะ
ก็จะเห็นว่าเป็นชุดเจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
รวมไปถึงนักประดาน้ำนะคะที่รอสแตนบายเป็นชุดที่สอง
ที่จะสลับผลัดเปลี่ยนลงไปทำภารกิจค้นหาทางผิวน้ำอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแผนการค้นหาบนผิวน้ำเนี่ยเขาก็จะทำต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ
แล้วก็กลับมาสรุปอีกครั้งมาวางแผนอีกครั้งว่าหลังจากนี้เนี่ย
จะต้อง ดำเนินการอย่างไรนะคะ
แล้วก็จะมีแผนการค้นหาอย่างไรอีกนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะ
ก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
ที่กำลังล่องผ่านบริเวณร่องน้ำช่วงกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ นะคะแล้วก็ จะล่องเรือยาวไปจนถึง
บริเวณของสะพานพระรามเจ็ด เลยไปจนถึงสุดสะพานสังฮีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้เนี่ยก็มาจากหลายหน่วยด้วยกันนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำจากพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่คือบรรยากาศสดสดนะคะ
คุณผู้ชมที่ทีมข่าวได้เกาะติดแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ
หลังจากนี้ค่ะทีมข่าวก็ยังคงปักหลัก
แล้วก็รอดูสถานการณ์นะคะว่าภารกิจการค้นหาคุณแตงโมนิดานั้น
จะมีความคืบหน้าอย่างไรหากมีความเคลื่อนไหว
ทีมข่าวจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ต้องขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคะ

อัปเดตไปเป็นช่วงเป็นตอนกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเพื่อนอะ
ที่อยู่ในเรือด้วยกันเพราะจริงเนี่ยตาม
ตามจากที่มีการบอกเล่ามาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
คือมีผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนรวมคุณตังโมแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยจริงวันนี้สพเมืองนนทบุรี
เขามีการให้เพื่อนทั้งห้าคนไปให้ปากคำ
จริงต้องไปตอนสี่โมงครึ่งที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่า ทางภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีเนี่ย

เพื่อนทั้งห้าคนเนี่ยไม่ได้มาให้ปากคำ
ไม่ได้เดินทางไปตามที่บอกเอาไว้นะคะ
ก็คือมีการแต่งตั้งทนายขึ้นมารู้สึกจะเป็นทนายตั้ม
สรุปก็คือเหมือนตำรวจเองก็ยังไม่ได้คุยกับเพื่อน

คือณตอนนี้จริงเราจะเห็นภาพกล้องวงจรปิด

เราเชื่อว่าเดี๋ยวเราดูกันสักนิดนึงนะฮะ ค่ะ

ถ้าสมมุติวันนี้คุณดูเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่า
นี่เป็นภาพทั้งหมดก่อนที่เขาจะลงเรือกันเนี่ย
ซึ่งเปิดภาพวงจรปิดหลายคนก็ติดตาม
ไทยรัฐทีวีของเราก็ติดตามของเรากันอยู่เนี่ยนะครับ

ชุด คือก่อนประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เรือที่แตงโมนั่งชื่อ
ครอปบ้านะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ย

กับเรือโคบอลถูกต้องไหมครับน้อง

ยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้า

คำถามคือผู้จัดการทำไมมึนมึน

คือคือพี่โมรับเป็นลูกบุญธรรม

วันนี้ประเด็นที่คนเขาถามว่าทำไมผู้จัดการ

ควรจะแบบว่าทำไมผู้จัดการเงียบไป
อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่คนก็ตั้งข้อสงสัยกันเยอะพอสมควร

พี่โบไทอัมคิงดอมมีการลงเอาไว้
ก็ขออนุญาตโพสต์ภาพของคุณตังโม

คือคนพยายามอยากรู้ว่าคุณตังโมใส่ชุดอะไร
เพราะว่าเผื่อจะเป็นเบาะแสสำหรับคนที่เจอในบริเวณนั้น

คนก็มีการตั้งคำถามอีกว่าเรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้ว

วันนี้ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอืม

เพื่อจะให้คนเนี่ยความความต้องการที่จะเห็นภาพ
คือชุดนี้ถ้าคุณเห็นเสื้อผ้าลักษณะแบบนี้

นั่นคือช่วยช่วยแจ้งหน่อยแล้วกัน
เพราะตอนนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยสิบแปดชั่วโมง

ซึ่งวันนี้พี่หนุ่มเขาค่อนข้างจะเคลียร์พอสมควรนะ

ทุกคนได้แต่ส่งว่าขอให้มีปฏิหาร
แค่นั้นเอง ขอให้พี่โมก้าวชีวิตอีกสักรอบนึงนะ
ซึ่งเอาจริงตัวเองอาจจะเป็นคนที่เจอแตงโมประมาณสักต้นเดือนเพิ่งเจอกัน

มาหาพี่ฉันบอกเออแม่หนูชีวิตหนูดีขึ้นแล้วนะ

แล้วมันก็ซื้อของมาให้อะซื้อของที่เหมือนให้พี่เอมาอย่างเงี้ย
แม่หนูกลับมามีงานแล้วนะจากที่แบบหนูไม่มีเงินไม่มีงานเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็เหมือนอย่างที่คุณแอนนาได้มีการโพสต์เอาไว้
บอกว่าจริงแล้วแบบสิ่งที่อยากจะทำอะไรตอนนี้
กับมณชั้นนออยู่คือสิ่งที่คุณตังโมตั้งใจอยากจะทำ
เขาบอกว่าเขาอยากจะแบบ พาแฟนแล้วก็คุณแอนนาไปสวิสด้วยกัน
เห็นภาพแฟนของคุณแตงโมแล้วเราก็แบบว่า
คือคุณโบ๊ทเบิร์ตนะคะแฟนคุณตังโมก็มีการลงไปในจุดเกิดเหตุในพื้นที่นะคะ
แล้วก็ล่องเรือไปแล้วก็กับเจ้าหน้าที่ตามหาคุณตังโมทั้งคืนเหมือนกันแล้วร้องไห้ตลอด
เขาบ่นตลอดเลยว่าทำไมวันนั้นเขาไปทำงานทำไมเขา ไม่มากับแตงโมเดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันในแต่ละประเด็นวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราถ้าสมมติมีโอกาสตัดตัดสดๆหรือถ้าสมมติเดี๋ยวเราอาจจะทำวินโดว์ให้คุณได้ติดตามไปพร้อมๆกับดูรายการข่าวใส่ไข่เรา ขออ่านข่าวธรรมดาไปด้วย ค่ะ
เดี๋ยวจะติดตามรายงานสถานการณ์สดไปพร้อมกันถ้ามีอะไรปุ๊บเราขออนุญาตตัดไปเหมือนทุกครั้งนะฮะ
บางคนส่งมาว่าแตงโมเสียชีวิตแล้วตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันนะฮะว่าแตงโมเสียชีวิต
หรือยังมีแต่คำบอกเล่ามีแต่คำที่มีการพูดถึงในโซเชียลซึ่งวันนี้ยังไม่มี
ใครเมื่อกี้โทรหาเพื่อน โทรหาแอนนาว่าเฮ้ยเพราะมันเริ่มมีใน Twitter ว่าเจอ ค่ะ
แตงโมแล้วอะไรอย่างงี้แต่แอนนาบอกยังหนูยังไม่รู้แม่หนูยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิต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
บางคนมีการให้ข่าวลวงบ้างมีการแบบปั่นกระแสบ้างเนี่ยคือต้องต้องบอกว่ามันคือเรื่องของชีวิตคนจริงๆอย่าเพิ่งเอาไปโยงประเด็นดราม่าอื่นๆอย่าเพิ่งไปไปโยงคนนั้นคนนี้หรืออะไรคือตอนเนี้ยมันก็ต้องโฟกัสอย่างเดียวว่าเออขอให้คุณแตงโมเนี่ยปลอดภัยแล้วขอให้กู้ภัยหาตัวเจอเร็วๆคือคืออย่างน้อยเนี่ยเห็นอืมใจในแง่ของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งก่อน อืม อืม นะฮะณตอนนี้คือเป็นอุบัติเหตุอันนี้ขอเน้นอีกครั้งว่าเป็นอุบัติเหตุณ ตอนนี้จริงๆถ้าสมมติเมื่อคืนเนี่ยทำไมคนก็ถึง ใช่ ค่ะ
มั่นใจเป็นอุบัติเหตุเพราะว่ามีคนคนหนึ่งชื่อคุณนันทนาเขาบอกเลยเมื่อคืนนี้ต้นมั่นใจแล้วยืนยันเลยว่าเห็นแตงโมนิดาเนี่ยตอนตกน้ำเลยเขาร้องตะโกนเรียกเลยพวกตนเนี่ยนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนตรงข้างท่าเรือพี่บูนสงครามหนึ่งหลังจากนั้นตนเองก็โทรเรียกหน่วยกู้ภัยคุณคนไหนนะคะพี่มศขอแอบดูหน้าให้เพราะ
แชร์ไปหน่อยว่าสรุปแล้วคนนี้ไม่ใช่ค่ะพี่มด สรุปสรุปเนี่ยมันมีข่าวนี้ออกมาจริงๆแต่ว่าเขาบอกเดี๋ยวขอแอบนิด นึง คือจริงๆมีข่าวนี้ออกมาก่อนหน้านี้นะคะขออนุญาตนิดนึงก็คือเป็นน้องคนนี้แต่ปรากฏว่ามีเพื่อนเขาออกมาชี้แจงใน Twitter นะคะบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยเขามีปัญหาถึงเรื่องของ สติ ดังนั้นเนี่ยฟังจากคนนี้พูดไม่ได้ เลยแล้ว พอเวลามีการแชร์อะไรกันตนี่ไม่ใช่นะฮะฮะ เออค่ะอ๋อโอเค อ๋อไม่ ได้เลย่อไปบางทีหลายคนก็จะเข้าใจผิดไป ด้วยอันนี้ ใน Twitter เขา มันไปไว
พูดถึงขนาดว่าเดี๋ยวจะวนหากันเองก่อน

เขาไปวนหากันเองก่อนนะคะ
แล้วก็คุณแม่ของคุณตังโมเองเขาก็มีการบอกว่าทำไมแบบถึงไม่มีใครบอกเขา

คืออย่างน้อยต้องโทรบอกแม่โทรบอกเพื่อน
คือตอนนี้คนที่เข้าไปให้ปากคำกับที่สพนนทบุรีเนี่ย
ก็จะมีเจ้าของอู่แล้วก็เด็กในอู่นะคะ
มีแค่สองคนที่ไปให้ปากคำอยู่นะตอนนี้
ส่วนเพื่อนอีกห้าคนก็อย่างที่บอกไปก็มีการให้ทนายตั้มออกมา
แล้วก็แจ้งไปทางสพนนทบุรีว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปให้ปากคำ
หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงแต่งตั้งทนายขึ้นมาอะไรอย่างนี้

ก็ควรจะให้ความร่วมมือสูงสุด ก็ไปให้ปากคำหน่อยเกิดอะไรกันขึ้น อืม

อย่างน้อยอาจจะต้องอยู่เกาะติดสถานการณ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

แต่หลายคนมองว่าอันนี้มันดูนิ่งเฉยเกินไป
ตำรวจบอกไม่เจอเพื่อนเลยจริงเจอพี่ผู้หญิงคนนี้

เหมือนเขียนข้อความอะไรสักอย่างใส่สมุดให้กับตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นเรือแล้วก็ไม่เจอเพื่อนคนอื่นอีกเลย
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จริงเห็นบอกว่ามีเพื่อนนักแสดงหลายคน
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้กันเลย

แล้วก็เป็นไลฟ์ของพี่แยม

พี่นักข่าวบางคนก็คือแจ้งข่าวกันว่าเออ
ใครเจอนางไม้อะไรอย่างนี้

ซึ่งเอาจริงชีวิตชีวิตโมอะ

คืออันนี้คือแบบเรื่องจริงเลย

แม่หนูผ่านความตายมาหลายรอบแล้วแม่

เพราะนางติดเงินพี่เออยู่ปรากฏไปหาพี่เอวันเกิดพี่เอปุ๊บ

ยกหนี้ให้หมดเลยก็คือเหมือนลูกสาวอะ

ทุกคนก็เห็นว่าโอเคนางกลับมาแล้วเมื่อก่อนต้องยอมรับ
คือช่วงโควิดมันถ่ายละครไม่ได้
จนตอนนี้ละครของนางถ่ายไปแล้วของช่องวันนะฮะ

ถ่ายไปกว่าสมมุติยี่สิบคิวถ่ายไปน่าจะสักสิบกว่าคิวแล้วอะ
เห็นที่เช็คล่าสุดเหมือนว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนว่า
เนื่องจากโควิดใช่ไหมคะนักแสดงคนอื่นก็เหมือนต้องแยกถ่ายอย่างนี้
แต่ตัวของพี่โมเองเนี่ยที่เหมือนเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ถ่ายได้เยอะที่สุด

คิวคือตอนนี้คือนางกลับเนื่องจากต้องยอมรับ

บอกว่าก่อนที่นางจะเข้าฉากกับหลังฉากคนละเรื่องกันเลย
เวลาเขาเล่นเขาก็เต็มที่ของเขา

นางคือนักแสดงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คืออะอย่างเมย์อย่างนี้

โมเริ่มมีละครเยอะขึ้นเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน

ไอ้เงินที่หนูเก็บเก็บมาจะหาว่าหนูบ้าบ่อ
ทั้งหลายหนูก็ไปต้องไปส่งพ่อให้ดีที่สุดนางก็บอกเลย อืม
ภาวนาแล้วกันนะคะแบบทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานภาวนา
แหละว่าขอให้ให้คุณตังโมยังปลอดภัยแล้วก็ขอให้กู้ภัยเนี่ย
ไปเจอตัว ตอนนี้นะครับปฏิบัติการค้นหาอย่างที่บอกตอนนี้ไป
สิบเก้าชั่วโมง ค่ะใกล้แล้วใกล้จะสิบเก้า
เก้าชั่วโมงแล้วนะฮะ อืม เดี๋ยวเรามีภาพสถาน
การตอนนี้อยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ แต่เราขออย่างนี้เอาอย่างนี้
ในตลอดตลอดระยะเวลาในการทำรายการสดเราขออนุญาต
เจาะวินโดให้เห็นเหตุการณ์สด

แล้วเราก็ขออนุญาตอ่านข่าวปกติ
ติไปนะฮะ โอเคอะเราไปพูดถึงเรื่อง ไปด้วยเนาะ

ใหม่เนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง

ทิพย์ท่านก็เป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมทาง

บดีค่ะท่านก็มีการพูดถึง
เชื้อสายพันธุมิครอนบอกว่าทาง
เอชโอ เองเนี่ยมีการขอร้อง

เอ สาม ถ้าเราดูเดลต้า

สิบเลยแต่ว่าเพราะโอมิคอนเนี่ยไม่
เคยหยุดการกลายพันธุ์ส่วนโอมิ

แค่ไหนข้อมูลจากทั่วโลกหลายประเทศ

ทุกประเทศทั่วโลกไม่เคยเกินสอง
อนถ้าถามว่ามีนาคมเนี่ย
วิดจะจบไหมอาจารย์ก็
บอกว่าหรือว่าจะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเลยหรือเปล่า

อาการทีแรกที่มันรุนแรง
มีคนเสียชีวิตมันก็จะค่อยบรรเทา
เบาบางลงจนเราสามารถอยู่ร่วมกับโควิดไปได้
ขณะเดียวกันในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแนะแนวทาง
การจัดบริการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ค่ะบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย
ต้องการจะให้โรคโควิดสิบเก้าจากการที่กลายเป็นโรคระบาดใหญ่เนี่ย
เปลี่ยนผ่านไปเป็นโรคประจำถิ่นดังนั้นสาธารณสุขเองก็เลยมีการจัดระบบบริการเพิ่มขึ้น
แบบผู้ป่วยนอกนะคะก็คือว่า ตรวจผู้ที่สงสัย
หากว่าผลออกมาเป็นบวกเนี่ยค่ะแพทย์จะพิจารณาให้ยาเป็นสามสูตรด้วยกันหนึ่งก็
ฟาวิพิราเวียสองคือฟ้าทลายโจรแล้วก็สามเนี่ยคือรักษาตามอาการ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกเอยไอเอยอย่างนี้นะคะ

ก็คือเพื่อที่จะให้คนสามารถที่จะรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านได้
แต่ว่าต้องเข้าถึงบริการของทางโรงพยาบาล
ตอนนี้เนี่ยมีการใช้มาตรการนี้นำร่องนะคะ
ก็จะมีที่เชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ต
ทางศิริราชเองตอนนี้ก็เตรียมระบบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งดรเองท่านก็บอกค่ะบอกว่าจริงแล้ว
ถ้ามันจะเปลี่ยนผ่านไปจนถึงโรคประจำถิ่นได้จริง

ใช่นะคะคุณหมอบอกแบบนี้ด้วย

โควิดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บอกเฮ้ยมันคือสงครามกับโรคติดต่อ
แต่สงครามจริงที่เขาบอกมิ้นในฐานะที่มิ้นเป็นคนที่ติดตามข่าวมาตลอด

คือตอนนี้คนเขาเป็นกังวลกันอยู่มากว่า
หลายคนพูดคำว่ามันจะเกิดเป็นสงครามเย็นไหม
หรือมันจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สามไหม
แต่เรื่องนี้เนี่ยหลายคนมีความเห็นค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันว่า
เจตนาของรัสเซียจริงไม่ได้อยากก่อสงครามหรอก
ต้องการบีบให้เจรจามากกว่า
ซึ่งวันนี้ประธานาธิบดีของยูเคนเขาพร้อมว่าจะเจรจา
คือจริงต้องบอกว่าตอนนี้ประธานาธิบดีของยูเครนนะคะเขาค่อนข้างออกมา
ใช้คำว่าอะไรดีอะตัดพอแล้วกัน
เมื่อวานเนี่ยเขาออกทีวีตอนมาสักเที่ยงคืนเวลา
ตามประเทศท้องถิ่นของเขานะออกมาตัดเพาะทำนองว่า
ตอนนี้เหมือนยูเครนสู้อยู่ลำพัง
ไหนล่ะคนที่บอกว่าจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างเรา

จริงสหรัฐตอนนี้สั่งกองกำลังมาเนี่ย

แต่รัสเซียเขาบอกอย่านะอย่าเข้ามาพรมแดนนะ

ถ้าลองอ่านดูภาพในหน้าจอนี้ก็ได้ค่ะ

แต่ประเทศโดยรอบอะค่ะ

ตอนนี้อยู่ที่เยอรมนีเนี่ยสี่หมื่นนาย
แล้วจะออเดอร์เพิ่มมาอีกเจ็ดพันนาย
เมื่อคืนนี้เนี่ยพอดีมีแฟนเพื่อนเขาเป็นคนอเมริกัน
แล้วคุณพ่อเขาค่ะเพื่อนเขาเนี่ยเป็นทหารด้วย

ก็คือลุกออกไปเลยแล้วก็คือต้องลงไปที่เยอรมนี

เพราะยูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิก

ทำไมไม่มีใครเสนอให้เขาเข้าไปเป็นสมาชิก
เพราะตอนนี้เขากำลังตกที่นั่งลำบาก

อเมริกายืนยันว่าจะไม่ส่งทหารเข้ายูเครน
แต่จะส่งอยู่โดยรอบก็คือประเทศสมาชิกทั้งหมด

เขามีอยู่ข้อหนึ่งคือข้อที่ห้า

ที่จะแบบลงไปช่วยทั้งหมดที่เป็นสมาชิกทันที
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ยูเครนเนี่ย
ก็เลยทำให้เขาจะส่งทหารเข้ามา

มันยังทำไม่ได้ตอนนี้ซึ่งจริงคือช่วยได้
คือตอนนี้ก็คือประชิดพรมแดน

หรือไปกระทบอะไรถึงโปแลนด์อย่างนี้
เขาจะสามารถสั่งการได้ว่าลุย

คือให้ความร่วมมือด้านการทหารอันนี้คือชัดเจน
ซึ่งตั้งแต่ปีเก้าเจ็ดเนี่ยตอนแรกมันอยู่รอบนอก
แต่พอตั้งแต่หลังปีเก้าเจ็ดเป็นต้นมาเรื่อย
ก็คือตอนนี้แทบจะกินล้อมเกือบทั้งหมดเหลือยูเครน

เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้รัสเซียรู้สึกว่านี่คือภัยคุกคาม
ยุโรปตะวันตกอเมริกา
ถ้าคุณกินรวบเข้ามาถึงยูเครนปุ๊บนั่นคือประชิดชายแดนรัสเซีย
ถ้าเกิดสมมุติเรามีปัญหามีปัญหากันเราทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นรัสเซียบอกว่ารัสเซียไม่อยู่เฉยแน่นอน
ถ้าคุณไม่ถอนกองกำลังออกไปเพราะว่านาโต้นอกจากจะรับเป็นประเทศสมาชิกแล้วเนี่ย
เขาก็เอาอาวุธมาหย่อนไว้เอาทหารมาหย่อนไว้ประปรายมาโดยตลอด
รัสเซียเลยบอกว่านี่ไม่ใช่แล้วอันนี้คุณกำลังคุกคามเรา
แล้วถ้าคุณไม่หยุด เราก็ไม่หยุดเหมือนกันเราจะไม่อยู่เฉยเลย

ก็คิดเหมือนกันว่าเจตนาจริงคงไม่ได้อยากยึดยูเครนหรอก
ต้องการบีบให้ต่อรองมากกว่า
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชม
คือทหารของรัสเซียแล้วก็รถถังอะ
กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเต็มอัตรา
เข้ามาทางเหนือเนี่ยเยอะมากแล้วตอนนี้น่ะ

ก็ออกมาบอกประชาชนแล้วก็พลเรือนแล้วว่า

คือตอนนี้มีการประกาศกฎออกมาว่า
ชายที่อายุสิบแปดถึงหกสิบเนี่ยคือห้ามออกนอกยูเครนเลย
ห้ามออกนอกประเทศเลยเพราะเขาจะให้มาช่วยแบบมาช่วยรบอะ
ใช่แล้วก่อนหน้านี้เคยมีการฝึกซ้อมให้พลเรือนนะคะ
ที่ไม่ได้เป็นทหารนะพลเรือนมาช่วยแบบซ้อมรบ
ใช้อาวุธฝึกซ้อมเลยเผื่อว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉิน
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเซเลนสกี้บอกว่า

เพราะว่าตอนนี้ถ้าเอาจากรายงานล่าสุดเขาบอกว่า
อย่างน้อยที่สุดนะคะตัวเลขยังไม่นิ่ง
มีพลเรือนประชาชนที่ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรด้วย

อีกประมาณร้อยกว่าคนได้รับบาดเจ็บ
โจมตีขีปนาวุฒิยังมีมาอย่างต่อเนื่อง
แต่รัสเซียเองเนี่ยก็สูญเสียไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบนายเหมือนกัน
อันนี้เป็นทางเลขาธิการของกระทรวงกลาโหมของอังกฤษนะคะ
ให้ข้อมูลมาว่ารัสเซียเองก็เสียทหารไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่านาย
แต่ว่าหลายสื่อยังรายงานตัวเลขไม่นิ่ง
เพราะว่าในช่วงภาวะสงครามแบบนี้
มันจะมีการรายงานข่าวบลัฟกันไปมา
หรือบอกว่าสามารถยึดพื้นที่ทางเหนือทางตะวันออกและทางใต้เข้าครอบครองได้แล้ว
อันนี้มันยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าสรุปยังไง

ข้อมูลมันจะหลั่งไหลเข้ามาเพราะมันก็เป็นเหมือนกับสงครามข้อมูลข่าวสารด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยต้องรอดูว่ามันจะไปหยุดที่จุดไหน
เพราะว่าอย่างที่บอกว่านาโต้เองถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งกองกำลังเข้ามาในยูเครน
แต่เขาพูดประโยคนึงเอาไว้บอกว่ารัสเซียกำลังเอาสงครามกลับมาที่ยุโรป
รัสเซียต้องหยุดยิงและถอนกำลังเพราะการที่คุณโจมตีหนึ่งประเทศเท่ากับคุณโจมตีเราทุกคน
นาโต้พูดประโยคนี้ถ้าประเทศโดยรอบยูเครนต้องการความช่วยเหลือ
โต้ยินดีส่งกองกำลังมาช่วยเหลือทันที
อเมริกาไม่ส่งทหารเข้ายูเครนก็จริงแต่ตอนนี้อยู่โปแลนด์คือประชิดยูเครนแล้ว
เบลารุสคือเพื่อนสนิทของรัสเซียเบลารุสบอกว่าจะไม่ส่งทหารเข้ายูเครน
แต่ถ้ามันจำเป็นกับรัสเซียและเบลารุสเมื่อไหร่ทหารเบลารุสจะอยู่ที่นั่น

เบลารุสเนี่ยก็ค่อนข้างสนับสนุนรัสเซียในขณะที่จีนหลายคนมองท่าทีจีนว่ายังไง โอเคดูจีนเนี่ยเพราะจีนยังไม่ action อะไรเลย
จีนบอกว่าไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงอยากให้ใช้การทูตการเจรจาสงบศึกนี้ให้ได้เหมือนกับว่าสันติสุขมากที่สุดอย่าใช้ความรุนแรง
เมื่อวานโฆษกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาบอกว่า
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นและไม่ขอประนามรัสเซียที่บุกยูเครนแต่ขอประนามสหรัฐอเมริกา
ที่ไปเติมเชื้อเพลิงให้ความตึงเครียดเนี้ยมันมีเพิ่มมากขึ้น ท่าทีเขาก็ แปลกๆก็
ไม่ได้สนับสนุนแต่ไม่ได้ปฏิเสธไม่ขอออกความคิดเห็น
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีโอลิมปิกอะค่ะคือเขาก็มีการคาดการณ์เอาไว้ตั้งแต่แรกเลยบอกว่าเนี่ย
รัสเซียเนี่ยมีโอกาสที่จะบุกเข้าไปหลังจากที่นี่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย
มีการบินไปที่เมืองจีนค่ะไปหาสีเจิ้นผิงแล้วก็มีการคุยกันตอนนั้นน่ะนะคะ
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรกันทีนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์เอาไว้ว่าเอาล่ะ
รอให้จบโอลิมปิกก่อน โอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยอาจจะมี
ปรากฏว่ามันเพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เองแล้วก็มี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเพราะตอนแรกหน่วยข่าวกรองมีการออกมาพูด
แบบนั้นอยู่ก่อน อืมแต่เบื้องต้นตอนนี้ต้องบอกว่าปกติเวลาเกิด
ภาวะอย่างนี้ส่วนใหญ่ประธานาธิบดีจะลีภัยใช่ไหมคะ
เลนสกี้บอกว่าผมจะอยู่ที่กรุงเคียฟ
ครอบครัวของผมก็จะอยู่ที่นี่จะต่อสู้ยืนหยัดไปกับประชาชนชาวยูเครน
ซึ่งประธานาธิบดีคนนี้เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงตลก ตรง ใช่ค่ะ
นี้แหละฮะเอาง่ายถ้าสมมุติจะดูจริงบางส่วนครึ่งหนึ่งของประเทศ
เขาต้องการจะไปอยู่กับยุโรปถูกต้องอีกครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยต้องการไปอยู่กับรัสเซีย
ก็เลยกลายเป็นแบบสงครามในเมืองก่อนเริ่มต้น ใช่ รัสเซียก็รู้สึกอ้าวอย่างเงี้ย

ตรงนี้จุดเริ่มต้นเขาวันนี้เขาก็ค่อนข้างจะออกมาประกาศอย่างชัดเจน

ใช่เขาจะไม่ไปไหนนะคะจะอยู่ที่กรุงเคียฟแล้วก็จะยืนหยัดอยู่ที่นี่แหละ
แล้วก็มีการจับเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าเป็นตัวประกันด้วย
อันนี้เนี่ยมีรายงานออกมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นรายงานจริง

คุณจับคนเป็นตัวประกันเป็นเฉลยศึกแบบนี้คือนี่คือคุณประกาศสงครามชัดเจนจริง
แม้คุณจะเรียกมันว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารแม้คุณจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโจมตีพลเรือนนะ
ตั้งใจเพียงแค่ลดทอนคือปูตินใช้คำว่าตั้งใจที่จะลดทอนเรื่องของอาวุธยุทธุปกรณ์
สาธารณูปโภคด้านกองทัพ และตั้งใจที่จะลดทอนหรือว่าขจัดการครอบงำยูเครนจากฝั่งยุโรป
แต่เนี่ยพลเรือนเจ็บไปหลายคนอุ้ยวันนี้พาดหัวหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารเมืองนอกเนี่ย
จะเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งชาวยูเครนที่แบบเลือดอาบหน้าค่ะ
แล้วทุกคนก็ตั้งคำถามว่านี่เหรอที่คุณบอกว่าคุณบอกว่าจะไม่โจมตีพลเรือน
แต่คนที่บาดเจ็บล้มตายเนี่ยพลเรือนทั้งนั้น
พลเรือนหมดเลยบ้านเรือนเสียหายเราจะเห็นว่าใช้คำว่าสงครามได้หรือยังตอนนี้

ใช่คือเขาก็พยายามที่จะเจรจาใช้วิธีการทางการทูต
เรียกคุยเรียกคุยสุดท้ายแล้วมันจะต้องเป็นเหมือน
เวทีกลางในการไกล่เกลี่ยแหละว่า

คุณจะหยุดไหมมันจะต้องยังไงแบบไหน

คือรวมตัวกันในการเป็นพันธมิตรด้านกองกำลังทหารสนับสนุนด้านทหาร

ก็ยังจะดูทีท่าของอเมริกาจะช่วยยังไง
นอกจากการยกกองกำลังทหารก็ยังไม่ได้เข้ายูเครนอย่างดี
ตอนนี้สิ่งที่ยุโรปนาโต้และอเมริกาทำก็คือ
เอาทหารมาวางรอไว้แล้วก็ดำเนินการคว่ำบาดรัสเซียทุกช่องทาง
ไม่ให้เข้าถึงตลาดหุ้นตลาดเทคโนโลยีตลาดสถาบันการเงิน
ความบาดสถาบันการเงินทุกสถาบันของรัสเซียในแต่ละประเทศ
ความบาดนักธุรกิจรัสเซีย ถึงขนาดต้องบอกไม่ให้อยู่ในประเทศอังกฤษ
คว่ำทุกอย่างเลยแล้วบอกว่าปูตินยูไปอธิบายกับพลเรือนของยูเองนะว่า

เพราะจริงตอนนี้พลเรือนชาวของรัสเซียเองจริงก็มีทั้งสองฝั่งก็คือ
บางคนบอกว่าฉันไม่ต้องการสงครามก็มีการออกมาประท้วง
แล้วก็มีทางทหารรัสเซียจับกลุ่มตัวไปด้วย

ผลกระทบกับเราโดยตรงคือพรุ่งนี้ น้ำมันขึ้นอยู่แล้ว

แต่เมื่อวานทองผันผวนทีนึงสิบเจ็ดรอบอะ

นี่สำหรับเมื่อวานเราคิดว่าเราจับตามองเกี่ยวกับบิตคอยน์

เขาเรียกว่ามันจะมันสวิงเหมือนแบบ roller coaster เนอ

คือนะตอนนี้คิดว่าน่าจะกำลังดูท่าทีนานาชาติอยู่

ทุกอย่างความไม่มั่นคงตลาดหุ้นดิ่งทองขึ้น

มันก็เลยยังแบบเหมือนแทงกั๊กกันอยู่
ดูท่าทีกันอยู่ว่าเราจะยังไงต่อไป
นี่ถ้าจากสงครามโลกครั้งที่สองก็คือเจ็ดสิบห้าปี

พี่สงครามโลกครั้งที่สองที่จบไป

วันนี้คนไทยเกือบเจ็ดสิบล้านคน
คุณคิดว่าคนไทยติดการพนันกี่คน

เว็บพนันมันก็เด้งดึงขึ้นมาใช่ไหม

ทุกวันนี้การพนันออนไลน์เข้ามามีบทบาทหมดเลย ทุกคดีทั้งหลายมันเริ่มจากการพนันออนไลน์วันนี้ดรสุปรีดาครับผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดเผยว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
โควิดสิบเก้ามีผลต่อการใช้ชีวิตของคนทั่วโลก
ผู้คนเปลี่ยนวิถีเข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้น

ต้องมีสมาร์ทโฟน ต้องมีสมาร์ทโฟน นะฮะ

เขาเติบโตแบบใช้คำว่าก้าวกระโดด

เพื่อเข้าเล่นการพนันในเว็บไซต์จำนวนมากครับ

แล้วก็ต้องหาแนวทางรับมือกับปัญหาการพนัน
เพื่อนำไปสู่การออกแบบนโยบายผลักดันให้ภาครัฐเนี่ย
บอกเลยว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้มันเป็นปัญหาสำคัญอย่างจริงจังเลยนะ
ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรนวลน้อยตรีรัฐเนี่ยนะครับ
อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้เลยว่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ
เมื่อปีที่ผ่านมาคนไทยเล่นการพนันเนี่ย ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห คิดเป็นคนไทยสัดส่วนคือ สามสิบสองจุดสองสามสาม ล้านคนฮะ
เพิ่มขึ้นเกือบสองล้านหนึ่งจุดเก้าล้านคนจากปีสองพันห้าร้อย
จำนวนนี้ผู้ที่เล่นการพนันครั้งแรกในช่วงสิบสองเดือนที่ผ่านมา
แปดแสนคนมิ้น แปดแสนคน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งณตอนนี้คือหนึ่งแปดแสนเลยเหรอ ท้อใจ
ต้องปรับปรุงกฎหมายการพนันอย่างแน่นอนแล้วล่ะ
ต้องตั้งตั้งคณะกรรมการกำกับควบคุมการพนันทั้งระดับชาติแล้วก็ระดับท้องถิ่น
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการลดผลกระทบจากการพนันทั้งระดับชาติแล้วก็ระดับท้องถิ่นเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกเนี่ยสำคัญที่สุดคือการตั้งให้มีกองทุนลดผลกระทบจากการพนัน
เพื่อลดปัญหาที่มันจะตามมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับรวมถึงการป้องกันการพนันแบบใหม่เกิดขึ้นมามากมาย
คือมินว่ามันป้องกันยากมากเลยนะเพราะว่าพอมันมีออนไลน์ปุ๊บอะ

ไม่แต่หมายว่าที่ซื้อเนี่ยที่ซื้อใบละแปดสิบเอาไม่มีใบใบละเกินแปดสิบเนี่ย
ไม่ว่าเขานับรวมไหม สลากกินแบ่ง
ไม่เพราะมันอยู่บนดินไงเพราะว่ามันถูกจัดการโดยโดยรัฐบาล
แต่อันนี้มันคือแบบที่ไม่มีการควบคุมแบบที่ไม่มีกฎเกณฑ์
ที่มันเป็นการพนันเพราะมันไม่มีการควบคุมไม่มีกฎเกณฑ์
แล้วบางทีเนี่ยผลประโยชน์รายรับรายจ่ายอะไรมันมันเกินกว่าที่ควรจะเป็น

ขายบ้านขายรถเลยนะคนเราเวลามันบ้าเนี่ย
ที่เขาบอกผีพนันเข้าสิงใช่ไหมคะ อืมจริงจริงเวลาแบบว่า

แรกออกหมายจับสามคนใช่ไหมคะมีกุมารขาวกุมารดำแล้วก็นายธวัชชัยไปตามบ้านกุมารขาวกุมารดำไม่เจอเจอนายธวัชชัยอยู่บ้าน คุมตัวธวัชชัยมาธวัชชัยบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกินหมูกระทะอยู่แต่รู้จักกุมารขาวกุมารดำจริงเสร็จปุ๊บวันนี้กุมารดำมามอบตัวมาพร้อมกับทนายความนะคะปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง

ดีนี้เนี่ยมันจะไปจบลงที่ตรงไหนแล้วก็กลัวว่าพ่อจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยครอบครัวคือลูกชายและภรรยายืนยันว่าจะไม่เผาศพเด็ดขาดและขอฝากศพพ่อไว้กับตำรวจด้วยเพราะกลัวว่ามันจะไปซ้ำรอยกับคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือเมื่อครั้งนั้นเนี่ยเป็นคดีผู้สมัครนายกอบจ ที่สภ.พื้นที่สภ.ดงละครนะคะถูกลวงให้
ไปงานเลี้ยงแล้วก็ถูกถล่มยิงด้วยปืนอากาศลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละปรากฏว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิบปีแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้แล้วศพถูกขโมยเขาก็เลยกลัวว่ามันจะไปซ้ำรอยแบบนั้นก็เลยไม่เผาแล้วก็ขอฝาก ให้ตำรวจเนี่ยช่วยดูแลหน่อย ส่วนตัวครอบครัวบอกว่าเชื่อมั่นในตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็อยากให้ตำรวจทำงานให้เต็มที่ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวมาเรื่อยๆก็หวังว่าจะมีข่าวดีออกมาในที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาบอก
อุกอาจจริงทางฝั่งพ่อของนายกอับประตอที่ได้รับบัตรเจ็บค่ะนายกอับประตอบังสมบูรณ์คุณพ่อบอกว่ายังไงพ่อก็ยังเชื่ออยู่ว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนี่แหละค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูคือตอนเนี้ยเวลาตำรวจทำงานบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะไปล้วงข้อมูลออกมาได้มากขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่

ทำให้คนไข้ผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเมื่อต้องตรวจภายในกับหมอผู้ชายนะคะสิ่งที่ทำไม่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความกลัวของผู้หญิงที่จะต้องตรวจภายในกับคุณหมอผู้ชาย นอกจากนี้เนี่ยยังมีคนเห็นคอมเมนต์ในเชิงไม่สุภาพของคุณหมอที่ไปตอบคนที่มาถามอะค่ะว่ามันเย็นไหม นำไปสู่การเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคุณหมอท่านนี้แล้วก็ยืนยันให้ต้นสังกัดและสถาบัน
ที่คุณหมอเรียนอยู่เนี่ยมีการสอบสวนแล้วก็มีบทลงโทษต่อพฤติกรรมนี้ด้วยนะคะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยคุณหมอออกมาขอโทษแล้ว ออกมาขอโทษนะคะ อืม ก็บางทีแบบมันไม่ตลกด้วยเดี๋ยวนี้ก็บอกบางทีมันตลกอย่าเยอะเกิน คือบางทีตลกเราแต่ไม่ตลกเขาอะค่ะจริง คือเอาจริงๆเรื่องของการตรวจภายในถ้าสมมติเวลาเราจะไปตรวจเนี่ยผู้หญิงอะจะมีความเขินสำหรับหมอผู้ชายอยู่แล้ว ใช่ทีนี้เนี่ยพอพอคนเห็นแบบนี้คนก็จะยิ่งรู้สึกโดยเฉพาะผู้หญิงที่เห็นก็คือบางทีเขินด้วยกลัวด้วยเนาะ
เขาเคยกราบหลวงปู่หงก่อนท่านจะมรณะแบบว่าก่อนท่านจะละสังขารอะเออเดี๋ยวจะไปแล้วทำรายการยังไม่ได้ไปเลย
แต่เนี่ยคงจะต้องไปวัดโพทองบ้านยาง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ปรากฏว่าทำไมคนถึงพูดถึงหลวงพ่อภัยทูล

อายุแปดสิบรู้สึกว่าอ่านมาแปดสิบเก้าปี
ไม่เคยป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเม

แต่วันที่ท่านจะไปจากโลกนี้
ท่านนั่งสมาธิฮะแล้วก็ไปเลย
ไม่มีอาการป่วยไม่มีอะไรเลยจนวันนี้ก็เกิดกระแสฮือฮากันเกิดขึ้นเลยนะครับ
ตกตะลึงให้แก่พระสงฆ์ญาติโยมที่ทราบข่าว
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านโพบ้านยางโพทองบ้านยางครับ
พระครูใบดีกาภัยทูลเนี่ยจิตปุญโยท่านสิริอายุแปดสิบเก้าปี
ใช้คำว่าละสังขารในท่านั่งสมาธิกรรมฐานอยู่บนเก้าอี้ครับ
ภายในกุฏิอย่างสงบเลยโดยมีศิษยานุสิตทั้งพระสงฆ์จากวัดต่าง
แล้วก็คารวาสเนี่ยเดินทางมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อยังไม่ขาดสายเลย
นี่ถ้าสมมุติต้องเบอร์นะฮะแต่ท่านนั่งอย่างนี้เลย
เมย์นั่งสมาธิอ่ะน้องแล้วก็ไปเลย
จากการสอบถามครับพระอธิการบุญร่วมกรยากรยานธรรมเจ้าอาวาสวัดโพทองบ้านยางเปิดเผยว่า
เมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกาเนี่ยปกติแล้วก็จะมีโยมเนี่ย
นำพัฒนาหารเนี่ยมาถวายแก่หลวงพ่อที่วัด
จึงให้พระในวัดเนี่ยไปเรียกท่านที่กุฏิแต่ก็ไม่ได้มีการตอบรับจากหลวงพ่อ
แล้วก็ประตูด้านหน้าก็ล็อกเอาไว้จากนั้นพระที่ไปเรียกก็ไปส่องดูทางด้านหน้า
ก็เห็นหลวงพ่อเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้กับหน้าต่าง
ด้วยความเป็นห่วงจึงไปตามพระในวัดอีกหลายรูปเนี่ย
มาช่วยกันตัดเหล็กดัดต่างจังหวัดก็จะเป็นเหล็กดัดกันอย่างเงี้ย
นะฮะพอเปิดเข้าไปปุ๊บ ถึงได้รู้ว่าหลวงพ่อนั่งมรณภาพ
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่กลับประหลาดใจที่หลวงพ่อเนี่ย
ละสังขารในท่านั่งสมาธิแล้วก็เชื่อว่านี่แหละคือสิ่งอัศจรรย์

เพราะที่ผ่านมาแปดสิบเก้าไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
ก็ได้สั่งเสียไว้อย่างเดียวว่าไงรู้ไหม ถ้าท่านมรณภาพแล้วเนี่ยถ้า
ภาพแล้ว ไม่ต้องทำอะไรวุ่นวายนะสามวันสามคืนเผาแบบง่ายๆไปเลย วันนี้คนก็แบบว่านี่นะฮะ ไปกราบลา การละสังขารท่านก็มีคนพูดถึงในแวดวงสงฆ์กันพอสมควรเกี่ยวกับหลวงพ่อไพฑูรย์ เกจิดังวัดโพทองนะฮะนี่ อ้าว
วันนี้เรียกว่ายังมีดาราคนบันเทิง ก็ทยอยติดโควิดแล้วก็ออกมาประกาศกันอีกหลายต่อหลายคนทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งกลับมา

ตอนนี้คนดังในวงการบันเทิงหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ย บางทีหน้ามันเหมือนกันอะ
อย่างเช่นยายแอร์พันธิลา กับดิวอลิสลา หวังว่าน่าจะหมอเดียวกัน เพราะแม่สองคนนี้เอะอะจิ้มเอะอะจิ้มอยู่
ไหนดูสิแอร์หรือแม้กระทั่งกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์

ลองดูสิฮะมีรูปไหมฮะ แป๊บหนึ่งแม่เก็บลูกค้า ลูกค้าแป๊บนึงนี่ อ๋อโอ้ยเออโอ้ยอุ้ย แอร์กับไอ้ดิวเหมือน แอร์กับดิวเหมือนไอ้กิ๊บยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็แอร์กับดิวไหม เขาเป็นแกงเพื่อเดียวกันมั้ง ส่วนใหญ่ที่คนจะชอบบอก
ก็เหมือนกันก่อนหน้าจะ ก็จะเป็นกวางกับดิว อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะด้วยสไตล์แบบการแต่งหน้าด้วยหรือเปล่าอะไรอย่าง กวางใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม
มันก็เลยออกมาดูแบบ อะคนนี้ดิวใช่ไหมคะ คนนี้ดิว โอเคโอเคมินทายถูก ไหนมีใครอีก ยายดิว ตัว เมื่อก่อนอะมิ้น

ลุคแบบหมวยอินเตอร์ อ๋อเหรอปากอินนี่คือแบบมันต้องฉีด ไม่รู้ก็คือจริงๆในความรู้

หรือว่าอีกคนนึงก็คือน้องเฟิร์น ค่ะ น้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นที่อยู่ช่องวันเนาะอ่า ใช่ น้องเฟิร์นใช่ไหม ตอนนี้คือขนาด
การบันเทิงเรายังติดขนาดเนี้ยแล้วคิดดูว่าคนทั่วไปจะขนาดไหนเขาถึงบอกว่าไม่ต้องดูยอดแล้ว ยอดมันไปไกลแล้ว ค่ะ อืม น้องเฟิร์นแล้วก็มีแล้วก็อ๋อก็มีอ๋ออย่างวันนี้คุณบอยก็ออกมาแล้วเนาะคุณบอยปกรณ์ นี่เอาคุณบอยปกรณ์ออกมาแล้วคุณบอยปกรณ์เขาแจ้งผลที่คุณหมอบอกเลยว่าตอนนี้ไม่พบเชื้อในร่างกายแล้วก็คือสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตอนนี้ เห็นล่าสุดไปเดทมานี่ ย้อนหลัง วาเลนไทน์ ถือว่า เขาคงคิดถึงแฟนเขาแหละ อืม แล้วก็ ย้อนหลัง วาเลนไทน์
คนก็ต้องเข้าไปแซวอะ นี่เหมือน คล้ายๆว่า กินข้าว คนเดียวไม่ได้อีกแล้วแล้ว ไม่เป็นไรรถเมย์จะเจอ พี่บอย อาทิตย์ นี้ เออเขาเขาบอกว่าหลังอะไรนะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปอาหารเดี่ยวๆ
ได้อีกแล้ว ต้องมีเธอเป็น background หวานมาก แหมคนคลั่งรักแล้วหนึ่ง พาไปดูหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่เป็นที่หมายปองของสาวๆเหมือนกันเฮียแจ็คสันหวังนะคะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หน้าตาดีหุ่นก็ดี เขาบอก
กว่าถ้านิสัยของเขากับผู้หญิงเข้ากันได้เขาก็โอเค
หญิงแบบนี้ค่ะชอบผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่สุภาพเรีย
ที่จุดค้นหากันหลายทีมเหมือนกันนะ เมื่อกี้พอดีโทรคุยกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะ พี่แจ๊กก็บอกว่าคือตอนนี้ที่มีกระแสข่าวบอกว่าเจอ แล้วบ้างอะไรบ้างก็พี่แจ๊คยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะคะซึ่งทางฝั่งแก๊งคุณแอนนากับอะไรอย่างเงี้ยแก๊งเพื่อนๆครอบครัวญาติเนี่ยจริงๆเขาก็จะไปอยู่ทางฝั่งจุดกู้ภัยนั่นแหละมันใกล้กับจุดที่จมที่สุดก็ยังค้นหากันอยู่พี่เปิ้ลนาคอนเฮะ ฮะ เจอแล้วอืม อาเจตสกีมาลงตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนที่รู้ข่าวสักประมาณตีหนึ่งกว่าจนตอนนี้ก็ยังขี่วนหาอยู่นะคะ
ก็คือปฏิบัติการเนี่ยยังดำเนินอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เนี่ยคือเรื่องของกระแสน้ำก็ยังคงแรงอุณหภูมิน้ำมันก็ยังเย็นด้วย

ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าก็ยังคงค้นหาอยู่
ตอนนี้ยืนยันเท่าที่ยืนยันได้ก็คือว่ายังไม่เจอพี่โมค่ะ

แล้วก็ยังไม่เจอแก๊งเพื่อนอีกเหมือนกัน

มีแต่ทนายออกมาปฏิเสธ
คือทนายก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้รับคดีนี้นะคะทนายตั้ม
เขาบอกว่าได้รับการติดต่อไปแต่ว่าไม่ได้ไปทำใช่
ซึ่งก็ตอนแรกที่เขาออกมามีการบอกเนี่ยคือเหมือนทางสพนนทบุรีเนี่ย
เขาก็แจ้งบอกว่าเพื่อนไม่ได้มาเพราะว่าทางเพื่อนขอปรึกษาทางทนายก่อน

น่าจะต้องมีจริงหรือเปล่ายังไงก็แล้วแต่เนาะคนอย่างโมรอดตายมาเยอะแล้วแก
เจอกันฮะก่อนครบทรงชาติวันจันทร์วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่